ตื่นฟื้นฝันวันนี้เราจะมาพูดกันที่ของแพงแต่ค่าแรงไม่ขึ้นแพงอะไรบ้าง
คุณผู้ชมเมื่อวานพูดถึงเรื่องของราคาสินค้าไปแล้ววันนี้มาดูที่เรื่องของราคาน้ำมันกันบ้างนะครับ
ต้องบอกว่าราคาน้ำมันปีที่ผ่านมาผันผวนเยอะเหลือเกินย้อนกลับไปแค่เดือนเดียวกันยายนที่ผ่านมาเดือนเดียวนะครับ
นี่คือราคาน้ำมันแค่เดือนกันยายนเดือนเดียวถ้าย้อนกลับไปต้นปีย้อนกลับไปต้นปีราคาน้ำมันผันผวนตลอดเวลา
ถ้าย้อนกลับไปต้นปีดูเฉพาะเบนซินนะฮะดูเฉพาะเบนซินกับดีเซลต้นปีโอ้โหผันผวนเยอะเหลือเกิน
นี่ฮะให้ดูที่หน้าจอเบนซินเนี่ยต้นปีเคลื่อนไหวที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ บาทต่อลิตรแต่ว่าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน
ซินถีบตัวขึ้นไปพีคสุดที่ ห้าสิบสองบาท ห้าสิบหก สตางค์ต่อลิตรจากปัจจัยหลายอย่างทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ในส่วนของดีเซลต้นปีขึ้นไหวที่ ยี่สิบเก้าบาทสี่สตางค์แต่ไปพีคนะฮะ สิบสี่ มิถุนายนวันเดียวกันไปที่ สามสิบเก้าบาทเก้า
อดรนทนไม่ไหวบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยต้นทุนราคาสินค้าต้องเพิ่มขึ้น
ก็มีการออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาล
ช่วยกันตึงราคาน้ำมันเอาไว้ไม่ให้สูงมากกว่านี้
เป็นที่มาของการที่ตรึงเอาไว้แบบนี้
อันนี้เป็นราคาน้ำมันประจำวันนี้ครับ
ราคาน้ำมันของวันนี้ก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบนี้
ยังอยู่ในฝั่งที่ประชาชนยังสามารถรับได้
แต่ถามว่าแพงไหมก็แพงพอสมควร

ก็ทำให้กลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่แบกรับไม่ไหว

กดปุ๊บสามสิบห้าบาทขอเป็นสี่สิบห้าบาทได้ไหม
ในส่วนของระยะทางถ้าเกิดว่าสองกิโลถึงสิบกิโลจากเดิมเนี่ยห้าบาทห้าสิบ

กระทรวงคมนาคมบอกว่าเดี๋ยวขอรอดูก่อน
ถ้าให้ประมาณธันวาคมนี้
แท็กซี่อาจจะปรับขึ้นในส่วนของมิเตอร์
และผลกระทบก็จะตกอยู่ที่ผู้ใช้บริการ
ก็คือประชาชนอย่างพวกเรานั่นเอง

เรื่องของค่าแรงขึ้นหรือเปล่าหลายคนบ่นทุกอย่างแพงยกเว้นค่าแรงครับ
ล่าสุดนะฮะคณะกรรมการค่าจ้างก็เคาะไปแล้วว่าค่าแรงปรับขึ้นให้แล้วกัน
เพื่อให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกับเรื่องของภาระค่าคลองชีพคุณผู้ชมครับ
มติค่าจ้างก็เลยให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาไปแล้ว
เฉลี่ยแปดถึงยี่สิบสองบาทแต่ว่าแต่ละจังหวัดนั้นจะไม่เท่ากัน
จังหวัดที่ได้สูงสุดได้แก่ชนบุรีมรยองภูเก็ตได้ปรับขึ้นไป หกจุดหก
นะฮะปรับขึ้นไปเป็นสามร้อยห้าสิบสี่บาท
ส่วนกรุงเทพอยู่กลุ่มที่สองครับกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการและก็สมุทรสาคร
ปรับขึ้นมาเป็น สามร้อยห้าสิบสาม บาท แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
ราคาพลังงานปรับสูงขึ้นไปราคาค่าแรงปรับขึ้นมา
สุดท้ายผู้ประกอบการเป็นโรงงานต่างๆเขามีต้นทุนเขาแบกรับไม่ไหวสุดท้าย
เป็นงูกินหางครับผู้ประกอบการก็อาจจะมีการปรับขึ้นราคาสินค้า
ผลกระทบก็ย้อนกลับมาอยู่ที่ประชาชนต้องแบกรับเรื่องของราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง
และผลกระทบตรงนี้ประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังพร้อมกันครับ
มันสวนทางกันนะพี่เอาเอาง่ายเลยว่าแบบมันสวนทางกัน
แค่เราออกจากเราออกจากคอนโดหรือว่าเราออกจากที่พักมาอย่างนี้
มันก็เป็นเงินหมดแล้วอะไหนค่าบินมอไซค์
บางคนแบบว่าจบใหม่มาเงินเดือนแค่หมื่นสองบวก
อะไรหรอกพี่ใช่ ไม่ต้องพูดถึงเลย ค่ากินค่าอยู่ไม่ต้องพูดถึง
ใช่ค่ะคือแบบ ไม่มีเก็บอะใช่ ท้อนะพี่ ท้อเหนื่อยอะคือคือ เอาตรงๆมันก็อยากกลับบ้านนะแต่เราเลือกแล้วอะเราเลือกที่จะแบบเข้ามาแล้วอะเราก็ต้องลองสู้ดูอีกทีหนึ่ง
ถ้าแบบมันไม่ไหวกับเศรษฐกิจหรือสภาวะแบบต่างมันก็คงต้องกลับบ้าน
มันเหมือนถูกซ้ำเติมเนาะ แล้วจริงๆการบริการก็ยังไม่ได้พัฒนาให้มัน มันดีขึ้นอะนะคะ ยังถูกปฏิเสธอยู่
บางทีเราเรียกเนี่ยเขาปฏิเสธเราอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่โอเคไงฮะ ควรจะปรับปรุงก่อนนะคะถ้าคุณทำได้แล้วเรายอมให้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ฮะ
แต่อย่างที่บอกผลกระทบมันกลายเป็นงูกินหางและภาคเอกชนนักธุรกิจเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับ
ผลที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของค่าพลังงานแล้วก็ค่าแรงที่ปรับสูงขึ้นไป
ไปฟังเสียงของคุณธนาคุณธนาเป็นนักธุรกิจที่ผ่านมาทุกวิกฤตแล้ว

ภาคประชาชนเนี่ยเหนื่อยมากนะฮะเหนื่อยโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่เนี่ย
คืองานไอ้โควิดก็คนที่ตกงานมาก็ยังหางานกันไม่ได้เลย
ไม่ภาคประชาชนนี่เหนื่อยมาก ดัง นั้นก็คือคำแนะนำเรื่องเรื่องคนที่คนตัวเล็ก ค่ะ
ผมเรียกว่าคนตัวเล็กนี่ยากมากๆเลย เพราะว่าคือ คนก็ปักกัดตีนถีบอยู่แล้วนะครับ อืม
แต่ในที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องหนี้คืออย่างแรกต้องไม่ไม่เข้าคือไม่เข้า
คือแต่ละคนก็มีเหตุผลไม่เหมือนกันแต่ต้องไม่เข้าไปสู่วังวนที่เรียกว่าหนี้นอกระบบ
อย่างเด็ดขาดเพราะมันจะออกมาไม่ได้เลย อันนั้นคือเข้าแล้วเข้าเลย
ดอกเบี้ยมันเยอะมากแต่ตอนก็คือพยายามหาทางถ้าเดือดร้อนจริงต้องหาทาง
เดี๋ยวนี้สถาบันการเงินก็มีการ มีพวกการปล่อยสินเชื่อรายย่อยเยอะ
คือเข้าไปแล้วนี่หลุดออกมาไม่ได้เลยนะชีวิตจมจมแบบตกนรกหมกไหมเลยนะครับ
อันที่สองผมว่าก็คือเป็นเรื่องของของการเงินสดแหละ
คือลดค่าใช้จ่ายเพราะรายได้มันไม่แน่นอน ค่ะ
คือเวลาออมเนี่ยปกติเขาจะแบบ รายรับจ่ายแล้วค่อยออม
ควรจะรายรับออมแล้วค่อยจ่าย

ใช่ต้องต้องต้องเหมือนต้องเหมือนถังออกซิเจน
เพราะเราไม่รู้ว่าเที่ยวนี้เราต้องใช้ออกซิเจนนานเท่าไหร่
คือพูดง่ายทำยากนะก็จะบอกแต่
แต่วิธีที่ทำได้มากที่สุดก็คือลดค่าใช้จ่ายแหละ
คืออะไรที่ มันฟุ่มเฟือยก็ลดได้ก็ลดอะไรเงี้ย เออ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นน้องๆที่ทำงานใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะแบบเอ่อ
กาแฟแก้วสองร้อยไปกินกาแฟแก้วละสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ได้อะไรเงี้ย
ก็ก็ตัดอะไรได้ควรจะตัดเลยครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเลย
นี่แหละครับเป็นคำแนะนำในเบื้องต้นสุดท้ายแล้ว

ด้วยการออมเงินเพื่อมีเอาเงินเนี่ย

คุณธนาเป็นหนึ่งในวิทยากรของเรา

ไทยรัฐฟอลัมตอนตื่นฟื้นฝันครับ

กำลังการจัดงานนี้ขึ้นมา
หาทางออกให้กับประเทศของเรา

มาร่วมเสวนาเพื่อถกในการหาทางออกของประเทศ
กับวิทยากรหลากหลายวงการทั้งเจ็ดท่านที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้
คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะร่วมรับชมรับฟัง
แสดงความคิดเห็นได้ผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับ
งานของเราจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้วันพุธหน้าครับ

ห้ามพลาดกับไทยรัฐฟอลัม สองพันยี่สิบสอง ตื่นฟื้นฝัน
สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝันครับ
พรุ่งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตื่นไปฟื้นไปฝันเรื่องอะไรติดตามกันต่อ

สำหรับวันนี้ผมทัศนัยโค้ทองลาไปก่อนสวัสดีครับ